สงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้นะคะ สิ่งที่อยากจะให้มีมากขึ้นนั่นก็คือความสุขในวันสงกรานต์
อยากจะให้ทุกครอบครัวเที่ยวสงกรานต์แล้วก็เล่นน้ำสงกรานต์กันอย่างมีความสุข
แต่สิ่งที่เชอรี่อยากจะให้ลดลงทุกๆปีนั่นก็คือในเรื่องของอุบัติเหตุนั่นเองค่ะ
ไม่อยากจะให้เรื่องร้ายๆนะคะ เกิดขึ้นกับครอบครัวของใครเลยนะคะ
โดยเฉพาะใครที่กำลังเดินทางกลับบ้านหรือว่าเดินทางไปเล่นน้ำสงกรานต์นะคะ
พึงระลึกเอาไว้เสมอเลยนะคะว่าคุณมีครอบครัวเขาก็มีครอบครัวที่รอรับกลับบ้านเหมือนเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นมีสติในการใช้รถใช้ถนนนะคะ ก็พึงระมัดระวังเอาไว้เสมอ
และที่สำคัญต้อง no แอลกอฮอล์นะคะสงกรานต์ในปีนี้ของคุณจะได้เป็นสงกรานต์ที่มีแต่ความสุขนั่นเองนะคะ
สาดน้ำกันไปแบบมีสติสนุกสนานมองหนุ่มมองสาวกันแบบเพลิดเพลินตาสบายใจกันด้วยนะคะ
และที่สำคัญขอเตือนอีกหนึ่งอย่างเลยในเรื่องของการสาดน้ำสงกรานต์มีมารยาทกันนิดนึงนะคะ
อย่าลวนลามนะจ๊ะ มืออย่าไว ใจอย่าเร็วนะคะ เดี๋ยวตีเลย